ยกมือขอไหว้ขอโพยนะฮะในรถก็มีภรรยากับลูก
นั่งตกใจกันอยู่สุดท้ายคนโดนชน
ให้อภัยไม่เอาเรื่องครับไปชมคลิปเหตุการณ์เลยครับ

ไม่เป็นไร ไม่ไม่ผมไม่ผมไม่อะไรหรอกนิดเดียว

ฮะไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ในคลิปอาจจะดูสับสนนิดนึงนะครับ
ภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
แต่เป็นเสียงที่ได้ยินแล้วกันว่า

เป็นคนที่โดนชนนั่นเองนะครับ

โพสต์คลิปสนทนามระหว่างคู่กรณีที่มีการขับรถไปชนท้ายกัน

มีอีกคันขับไปชนท้ายครับ

เขาบอกว่าคู่กรณีเดินมาจากรถเหมือนกัน
พร้อมยกมือไหว้สีหน้านี่คือซีดเลยเนี่ย

ลูกเล็กอยู่อายุสักประมาณสามสี่ขวบ

พอเดินไปดูแล้วเขาบอกว่าเราก็
รถเราเองก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก

แต่ว่ารถของคู่กรณีไฟแตกเลย
เข้าไปถามว่าจะเรียกประกันหรือเปล่า

ก็เลยรู้สึกสงสารและเห็นใจ
บอกว่าไม่เป็นไร

พร้อมยืนยันได้ว่าที่พูดไม่ต้องการจะดูถูกคู่กรณี

โดยหลังจากที่มีการแชร์คลิปนี้ออกไปนะคะ
โลกโซเชียลก็ชื่นชมในน้ำใจของผู้ชายคนนี้

สุดยอดแห่งความมีน้ำใจ

ถ้ารู้จักให้อภัยกันสังคมจะน่าอยู่ขึ้นมาก

มั่นใจว่าต้องเอาเรื่องและเรียกค่าเสียหายอย่างแน่นอน
เพราะคู่กรณีที่ชนท้ายนั้นผิดเต็ม
อยากให้คนไทยมีน้ำใจแบบนี้
นี่ไงดีมากสังคมต้องการคนแบบนี้เยอะ
เยอะเดี๋ยวคนก็คอมเมนต์ชื่นชมกันเยอะเลย

ซึ่งเป็นชายคนที่ขับกระบะและถูกชนนี่แหละ

โดยระบุว่าคู่กรณีได้แชทไปทักเข้าไป
แล้วก็บอกว่ายินดีจะชดใช้ค่าเสียหายให้
ซึ่งเขาเองก็ขอยืนยันคำเดิมว่า

พร้อมเปิดเผยว่าที่ไม่ขอรับ
ไม่ได้หมายความว่าคู่กรณีจะไม่มีเงินนะครับ

ฉะนั้นอย่าไปตีความกันแบบผิด
อันนี้คนมีน้ำใจก็ต้องชื่นชมกันไปนะครับ